เรื่องนี้ก็ช็อกเพื่อนข้างห้อง
เอ๊ะทำไมห้องนี้มันมีน้ำอะไรไหลออกมาจากในห้องอยู่ในคอนโดด้วยนะครับ

มีน้ำไหลออกมาจากในห้องไม่พอมีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นเน่าเหมือนกลิ่นศพด้วย
แจ้งนิติบุคคลของคอนโดเปิดเข้าไปเจอศพ ตายอยู่ในห้อง โอ้โห
คือไหลออกมานองแบบนี้เลยเหรอคะ
ทั้งกลิ่น ทั้งน้ำของเหลวที่ไหลออกมาคุณผู้ชมครับ

คือสภาพศพก็แปรเปลี่ยนไปนะหลายวันแล้วตายหลายวัน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับตันยูใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไปในห้องพักแห่งนี้
อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุงครับ
ในกรุงเทพมหานครนิติบุคคลของคอนโดรับแจ้งว่า
ห้องพักห้องนี้ทำไมมันมีน้ำไหลออกมาคล้ายกับเลือดเลยอะ
แล้วมีกลิ่นเหม็นโชยหึงไปหมดเลย
เปิดเข้าไปดูพบศพผู้ตายเป็นผู้ชายครับ
ร่างกายแปรเปลี่ยนไปเยอะแล้วเพราะว่าหลายวัน
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายสุดเขตอายุ เจ็ดสิบสาม ปีครับ มีอาชีพขับรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยว ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามเนื้อตามตัวข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินสิ่งของมีค่ายารักษาโรคอยู่ในห้องปกติเหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นใดๆ
คุณเบิร์ตวีรยุทธ์ปราณีนักข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับนายศรีอายุ หกสิบสี่ เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาเคยมีครอบครัวนะเขาเคยมีลูกมีเมีย
แต่ช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตเห็นเขาอยู่คนเดียว
ก็ไม่รู้ว่าเลิกกับเมียหรือเปล่าทะเลาะกับเมียไหม
หรือว่าแยกกันอยู่หรือยังไงอันนี้ไม่มั่นใจ

หลังเนี่ยเขาอยู่ตัวคนเดียว
ก็จะมีเพื่อนร่วมงานแวะเวียนกันมาคอยเยี่ยมเยี่ยนบ้างดูแลบ้าง
สลับพากันไปหาหมอบ้างเพราะว่าคนตายอายุเจ็ดสิบสามแล้วครับ
ก็เหมือนกับเป็นคุณตาคนหนึ่งแล้วนะอายุเยอะแล้วเนี่ย
ผู้ตายมีอาชีพขับรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยว
คุยกันครั้งสุดท้ายคือช่วงเช้า ยี่สิบเอ็ด กันยาครับ

วันนั้นที่ส่งแชทไปถามก็คือถามว่าทำงานหรือเปล่า
จะให้ช่วยซื้อข้าวมาให้ หลังจากนั้นผู้ตายก็เงียบหายไปเลย
ส่วนตัวเองก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดด้วย
ไปทำงานที่ระยองครับไม่ได้ติดต่อกัน
หลังจากที่ได้รับข้อความ ยี่สิบเอ็ด กันยาช่วงเช้า
นั่นคือครั้งสุดท้าย แล้วมาเจออีกทีกลายเป็นศพครับ
ในวันนี้ ขณะที่รถตู้ของผู้ตายนั้น
ซึ่งก็เป็นรถเช่านะครับเอาไว้รับส่งนักท่องเที่ยวก็จอดอยู่ที่หน้าคอนโดนั่นแหละฮะ
คาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
มีข้อมูลพบว่าก่อนที่โควิดระบาดเนี่ยผู้ตายเคยทำบายพาสหัวใจ
และกำลังจะครบกำหนดต้องไปหาหมอครับ
ตุลาคมที่จะถึงนี้แต่ว่าเสียชีวิตซะก่อน
ว่างก็จะมาดูแกอะไรครับแกเพิ่งมาซุดลงเมื่อเดือนสองเดือนนี้นะครับ
แกนั่นไม่ได้ผมก็คอยซื้อข้าวซื้ออะไรให้แก มาสตาร์ทรถให้แก ก็เนี่ยยี่สิบเอ็ด แกไลน์มาหาผมสักแปดโมงครึ่ง

เพราะถ้าไม่มีงานแกจะให้ซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้หน่อย
อันนี้แกก็เลยเงียบไปเลย
ผมก็กลับจากระยองเพิ่งเมื่อคืนก็เลย

ยังนึกสังหรณ์ใจว่าสงสัย

หลังจากรับแจ้งเหตุก็รีบมาตรวจสอบทันที
ห้องล็อกก็ต้องใช้กุญแจสำรอง

มีทั้งยาโรคหัวใจโรคไต
คาดว่าน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตัวเขาเองก็เสียใจเหมือนกันนะครับ น้ำของเหลวที่ไหลออกมา ค่ะ
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ออกมาจากร่างของผู้ตายนั่นแหละ ลองฟังเพิ่มเติมครับ
มันไม่เชิงว่าเรือมันเหมือนเป็นหน้าเป็นน้ำอยู่ด้านในของผู้เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าดูแล้วที่สอบถามเพื่อนที่เขามาหาผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ทั้งไตด้วยแล้วก็หัวใจด้วยครับที่ที่ได้สอบถามนะครับ
ที่เขาได้เล่าให้ฟังอาการจากการชนะสูตรศพทีมงานร่วมตันยู
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลจุฬา ตรวจร่างกายแล้วไม่ไม่มีอะไรผิด
หรือว่าผิดปกติทางธรรมชาติเลยครับ ตำรวจก็นำร่างส่งชันสูตรนะฮะ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาครับ
และอยู่ระหว่างการติดต่อประสานญาติหรือครอบครัวให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ